ชมยังส่งไลน์แล้วก็ข้อความมาอย่าง ต่อเนื่องเลยนะคะ รายงานเรื่องของสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ เหนือเนี่ยตกละมีทั้ง เชียงใหม่น่านแพร่ลำปาง แล้วก็มีคุณผู้ชมส่งมาว่าสุโขทัยก็ตกเหมือนกันสุโขทัยก็ลงมา ค่ะ อืม ค่ะ
ข้างแถบแถบภาคกลางแล้ว ตอนนี้เลยไม่รู้ว่าสภาพ

ตอนนี้ฝนต้องจับตาในบริเวณตอนบนแล้ว
ตอนนี้กลายเป็นว่าฝนใต้เขาขึ้นไปเจอกับฝนที่มาจากภาคเหนือมารวมกัน
ตอนนี้ภาคกลางนะครับจะเป็นจุดที่จะต้องเตรียมรับมือต่อ

แต่ว่าฝนที่จะตกในพื้นที่ตอนบนภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน
ที่จะเกิดขึ้นในระยะวันสองวันอาจจะไม่หนักเหมือนในภาคใต้
แต่ว่าจะตกแบบกวนใจนิดหน่อยนะครับ

ซึ่งก็อาจจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตได้
แต่ว่าอีกอึดใจเดียว
รอช่วงต้นสัปดาห์หน้าช่วงกลางสัปดาห์หน้า

ช่วงนั้นก็คาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงที่หนาวกว่าในช่วงปีใหม่

ถึงแม้ว่าตอนนี้ฝนจะซาลงในหลายพื้นที่แล้ว
มีการคาดการณ์ออกมาใหม่แล้วนะครับว่า
มีโอกาสที่จะเจอฝนกลับมาตกหนักอีกครั้งหนึ่ง
ตกหนักตกนานแค่ไหนจุดไหนต้องระวัง

คุณผู้ชมครับเริ่มต้นกับสถานการณ์สภาพอากาศ

ภาพแรกภาพนี้นะครับซึ่งเป็นภาพถ่ายดาวเทียมครับ
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นในเมืองไทยของเรา
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้นะครับ
ตอนนี้กลุ่มก้อนเมฆบางตานะครับมีเล็กน้อยเท่านั้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
แล้วก็มีกลุ่มเมฆเป็นกลุ่มก้อนเมฆคลึ้มมัว
ในบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ
สังเกตว่าค่อนข้างที่จะกินพื้นที่หลายจุดเลยทีเดียว
นั่นก็หมายความว่าในวันนี้ตลอดทั้งวันหลายพื้นที่
บริเวณทางตอนบนตอนกลางอีสานตอนบนท้องฟ้าจะขมุกขมัวนะครับ
อากาศจะเย็นสบายแดดไม่แรงมากนัก

เรามาดูการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
จุดที่เราสนใจก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ

วันนี้จากการตรวจสอบก็ยังต้องเน้นย้ำนะครับ
ใครที่จะเดินเรือในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
ยังคงต้องระวังอยู่เพราะว่าบางจุดบางพื้นที่
คลื่นนั้นยังคงสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรดังนั้น
เพื่อให้อุ่นใจงดออกเดินเรือต่อไปอีกประมาณหนึ่งวันนะครับ
พรุ่งนี้ดูสถานการณ์ใหม่คาดการณ์ว่าจะอ่อนกำลังลงกว่านี้นะครับ
เพื่อที่จะไม่ทำให้สถานการณ์ขึ้นเหล่านี้เป็น
ผลต่อการใช้ชีวิตแล้วก็เป็นอันตรายต่อการเดินเรือ

ก่อนหน้านี้ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมามีการคาดการณ์ว่าจะกลายเป็นพายุ
แต่เนื่องจากว่าหย่อมดังกล่าวหย่อมฝนดังกล่าวเนี่ยนะครับ

แต่ถึงอย่างไรก็ตามทิศทางก็ยังคงมีทิศทางมุ่งหน้าไปทางเหนือนะครับ
เคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณอ่าวมอตามะ
ซึ่งคาดการณ์ว่ากลุ่มฝนกลุ่มนี้เองก็จะไปรวมกับกลุ่มฝนเหนือที่ตกณขณะนี้
จะทำให้ฝนในบริเวณดังกล่าวเพิ่มมากขึ้น
ส่วนนี้ครับเป็นการคาดการณ์ลักษณะการตกของฝน
นี่คือกลุ่มฝนที่เคลื่อนที่ออกจากพื้นที่ภาคใต้ของเราเมื่อช่วงเย็นของวานนี้
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะมีลักษณะการเคลื่อนตัวไปทางเหนือนะครับ
เข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศพม่าทางอ่าวมอตมะนะครับ
รวมกับฝนเหนือที่ตอนนี้ตกกระจายตัวในหลายพื้นที่
ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับในช่วงต้นสัปดาห์หน้าอยากให้คุณผู้ชมดูดีนะครับ
บริเวณพื้นที่อ่าวไทยจะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนกลุ่มใหม่เกิดขึ้นในช่วงวันจันทร์เช้า
หลังจากนั้นกลุ่มฝนกลุ่มนี้จะมีการเคลื่อนที่เข้าสู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของไทย
จะสังเกตว่าเคลื่อนที่เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ตอนล่างเนี่ยนะครับในช่วงค่ำๆ
หลังจากนั้นในวันอังคารเดี๋ยวดูดีนะครับ
จะพบว่ากลุ่มฝนกลุ่มนี้ก็จะค่อยเคลื่อนที่ออกจากเมืองของเราไปลงทะเลในบริเวณฝั่งอันดามันต่อไป
นั่นก็หมายความว่าในช่วงต้นสัปดาห์หน้าวันจันทร์อังคารพุธ
ยังมีโอกาสที่จะเจอฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับตอนกลางจนถึงตอนล่าง
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวติดตามข่าวสารดี
ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการดีนะครับ
ที่เป็นแบบนี้เพราะว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ

อกจากจะทำให้เกิดฝนตกชุกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในช่วงต้นสัปดาห์หน้าแล้ว
ยังมีบทบาทสำคัญในการดึงลมหนาวจากตอนบนแผลลงมาปกกลุ่มเมืองไทยของเราด้วย
คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีน้ำเงินฟ้านี่ดีนะครับ
วันจันทร์จะมีการย้อยลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกของไทย
สีฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนะครับ
ดังนั้นถ้าหากสีฟ้านั้นแผลลงมาปกคลุมตรงไหนก็จะทำให้อากาศนั้นต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียส
จะสังเกตจากกราฟิกที่คำนวณณขณะนี้
จะมีการแผลลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
มาแตะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
แล้วก็พื้นที่ภาคเหนือบางจุดบางแห่งเท่านั้น
แต่ว่าเมื่อลมหนาวเหล่านี้มารวมกับฝนที่เทลงมาในบริเวณพื้นที่ทางตอนบน
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานณขณะนี้
ก็จะทำให้อากาศนั้นเย็นกว่าที่ เราเจอมาในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ
ดังนั้นเรื่องของสุขภาพร่างกายถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว
แต่ฝนที่เกิดในระยะนี้ต้องระวังนะครับ

อย่างที่ได้เน้นย้ำมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้วนะครับ

เพราะว่าทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
แล้วก็มีความชื้นเยอะในช่วงที่มีฝนแบบนี้เนี่ย
มีโอกาสเป็นไม่ได้สูงที่จะทำให้เกิดลูกเห็บตก

ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
แล้วก็พื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ

หลังจากนั้นคลื่นกันดังกล่าว
ก็จะมีการแผลลงมาปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน

พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง
ในระยะนี้เราจะเจอกับท้องฟ้า

ส่วนภาคเหนือท้องฟ้าจะเริ่มเปิดในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ที่สำคัญครับนี่คือการสรุป

เจอลมหนาวแน่นอนครับส่วนบริเวณทางตอนล่าง

นี่คือภาพรวมของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ

ที่สำคัญต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ